ส่วนเรื่องนี้เป็นเหตุสะเทือนใจในครอบครัวนะคะ
พี่ชายสุดทนคว้ามีดจ้วงแทงตัดคั่วหัวใจของน้องชาย
ขี้เมาเสียชีวิตในบ้านที่จังหวัดชัยนาธค่ะพี่ชายสารภาพนะคะ
บอกว่าน้องชายดื่มเหล้าเมาแล้วชวนทะเลาะกันเป็นประจำ
ติดตามรายละเอียดของเรื่องนี้จากรายงานของคุณระวีการแก้ววิจิตรค่ะ
ร่างไร้วิญญาณของนายมณีอายุ สี่สิบเจ็ด ปีนั่งคว่ำหน้าเสียชีวิตอย่างสลด
กลางบ้านไม้ชั้นเดียวยกสูงในพื้นที่หมู่สี่ตำบลบางหลวงอำเภอสัพพยา
จังหวัดชายนาฏสภาพศพถูกแทงรวมสี่แผล
ซึ่งหนึ่งในนั้นมีแผลชะกันตัดคั่วหัวใจหลังนายถนอมอายุห้าสิบสี่ปี
พี่ชายร่วมสายเลือดเป็นคนลงมือก่อนนั่งรอมอบตัวกับตำรวจพร้อมของกลางมีดปอกผลไม้ยาวแปดนิ้วหนึ่งเล่ม
นายถนอมผู้พี่เล่าว่าช่วงสามทุ่มวานนี้เขากับน้องชายเกิดทะเลาะกัน
โดยน้องชายดื่มเหล้าเมากลับมาที่บ้านพร้อมกับเปิดเพลงเสียงดังอยู่ใต้ถุนบ้าน
เขาจึงลงมาเตือนทำให้น้องชายเกิดความไม่พอใจและมีปากเสียงกันขึ้น
โดยน้องชายเปิดฉากเข้ามาชกต่อยเขาจึงเดินเข้าไปหยิบมีดปอกผลไม้ในห้องนอน
ซึ่งอยู่ใต้ถุนบ้านก่อนปีเข้าแทงน้องชายหลายแผล
ขณะนั้นน้องชายวิ่งหนีออกมาล้มฟุบที่ข้างบ้านจนเสียชีวิต
ที่ทำไปล้วนมาจากบันดาลโทษะเพราะสะสมความโกรธแค้นมานาน
หลังเคยถูกน้องชายข่มขู่จะทำร้ายมานานกว่าสองปีแล้ว
สาเหตุเพราะน้องชายเข้าใจว่าแม่รักเขามากกว่า
เขามาต่อยผมก่อนเขามาทุบเขาจะทุบเนี่ยคือใช้กำ
บ้านทุบหัวผมครับสี่ห้าที มีดอยู่ในห้องเนี่ย
เขาทุบเสร็จผมก็ วิ่งไปเอาเขามี
มแค้นสะสมของผู้พี่ทำให้นางสุพลผู้เป็นแม่
ยังคงรู้สึกเศร้าใจที่เห็นลูกแท้พี่น้อง
ร่วมสายเลือดต้องมาทะเลาะกันจนเกิดการสูญเสีย
ก่อนยอมรับว่าที่ผ่านมาทั้งคู่มักจะทะเลาะมีปากเสียงกันบ่อยครั้ง
โดยเฉพาะเวลาที่นายมณีผู้น้องดื่มเหล้า
แต่ที่ผ่านมาหากไม่ดื่มสุราก็ไม่ได้ทะเลาะกัน
จนถึงขั้นมีเหตุรุนแรงเกิดขึ้น

คนที่หาเรื่องนี่คือคือจะเป็นคนน้องนี่แหละใช่ไหมครับ
ผู้เป็นแม่ยอมรับว่าความสูญเสียที่เกิดขึ้น
เป็นบทเรียนและอุทาหรณ์ให้กับครอบครัว
โดยนายถนอมผู้พี่ไม่ขอทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ก่อนถูกตำรวจสพสัพพยาแจ้งข้อหา
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน